อาจารย์สองท่านพูดถึงเรื่องของพักต่าง
สูตรจัดตั้งรัฐบาล
มันออกมาหลากหลายเหลือเกิน
เมื่อวานแทนที่เราจะได้เห็นเพื่อไทยว่าจะไปจับคั่วจับมือกับใครบ้างนะอาจารย์

พักต่างก็เลื่อนในการที่จะพิจารณากันออกไปอีก
อาจารย์มองเรื่องสูตรจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรบ้าง?
ผมอธิบายต่อจากอาจารย์ สุภาพอย่างนี้นะครับว่าครับ
กลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยที่เขาใช้ในคราวนี้
เป็นอะไรที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ครับ
ปกติเนี่ยมันต้องตกลงกันให้เรียบร้อย
ว่าใครเป็นรัฐบาลบ้างต้องแบ่งหน้าที่

แล้วจากนั้นเนี่ยถึงจะยกมือให้ เป็นนายก ครับ
แล้วพอเป็นนายกพับนายกก็จะทูลเกล้าชื่อรัฐมนตรีตามที่ตกลงกันไว้ ครับ
ใช่ไหมครับเนี่ยขั้นตอนที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น
แต่ในคราวนี้เพื่อไทยทำในสิ่งซึ่งประหลาด
คือยกมือให้เราเป็นนายกก่อนนะแล้วเดี๋ยวกระทรวงให้มาแบ่ง

คือคล้ายกับว่าขอดูพฤติกรรมก่อนนะ ยกมือให้ไหม เออ
มันมีจุด ดีของพรรคเพื่อไทย นะครับ ครับ
ก็คือว่า สมมุติว่าเสียงเนี่ยมัน
มันต้องพึ่งสวเยอะไง นะครับแล้วประชาธิปัตย์เองก็ไม่รู้จะเอายังไง ครับ
ถ้าหากตัดประชาธิปัตย์ไปเนี่ยสองร้อยห้าสิบไม่ถึงนะถ้าไม่มีลุง
เพราะมีพิปัตย์ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับตัดเอาไว้ยี่สิบห้ามันสองร้อยสี่สิบกว่านะ
ดังนั้นเนี่ย จะทำยังไงดีก้าวไกลก็ไม่รู้เขาจะว่ายังไง
เราไปปล่อยมือเขาจะไปขอร้องเขาก็ ลำบากต้องแบกหน้าไปขอเขา
ผู้คนก็จะยิ่งต่อว่าเข้าไปอีก

ไอ้การที่ยกมือก่อนเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นพัก
ถ้าจะมีคนจากฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยกมือให้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ
เพราะมันยังไม่มีว่าพรรคไหนเป็นพรรคไหน เป็นเรื่องของสสล้วนๆ อืม ครับ
เพราะมันยังไม่ใช่มติพรรค จะมีสสของรวมไทยสร้างชาติมายกมือให้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ค่ะ
นี่แหละกลยุทธ์ของเพื่อไทยถ้าผมถ้าผมผิดเนี่ยทาง

ต้อง ต้องคุยกันแล้วนะ คือภาพออกมาเหมือนว่าโหวตนายกไปก่อน เดี๋ยว อยากฟังนะอาจารย์จะพูดชัดว่าไงครับ
แล้วพรรคเหล่านี้แสดงสปิริตโหวตนายกไปก่อนเพื่อให้รัฐบาลมันเดินหน้าได้ประเทศเดินหน้าได้
รอหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะยังไม่พูดถึงกันว่ายังไม่พูดถึงกันว่าจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่
อันนั้นมันหลอกเด็ก มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้ที่เข้าไปเข้าไปเนี่ย ครับ
รู้กันอยู่แล้ว รู้กันอยู่แล้ว ฉะนั้น ก็มาตอบคำถามคุณบุ๊กว่า เหรอฮะ ครับ
สูตรจะเป็นยังไงก็หนึ่งเพื่อไทย กับพรรคเดิมอีก ห้าหก พรรค
ยกเว้นเพื่อทำกับก้าวไกลและบวกที่เข้าไปเจรจาเข้าไปคุยกันเรียกว่าเข้าไปเยี่ยมไปกินช็อกมิ้นกันนั่นแหละ
นั่นใช่หมด ถ้าใช่หมดก็สองร้อยสามสิบเก้า ไม่ถึงครึ่ง
ประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าไปเอาเข้ามาถ้าได้สักยี่สิบสองเสียงนะ
ผมกล่าวว่าคุณชวนไม่มาคุณบัญญัติไม่มาคุณจุลินไม่มา
อันนี้ก็เป็นพักอกแตกเรื่องของเขาเถอะ
แต่ว่าถ้าได้ประชาธิปัตย์มาอีกยี่สิบสอง ก็สอง ร้อยหก สิบเอ็ดยี่สิบสองจาก ยี่สิบห้าอ่า
สองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยปริ่มน้ำและมินเมไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมาก็จะไหลไปถึงว่าถ้าอย่างนั้นเอามาอีกสักสี่สิบไหม
มาจากไหนอะ พลังประชารัฐ ถ้าถึงพลังประชารัฐก็หวังผลว่า ค่ะ
เอาสี่สิบมามีลูกมีแถมมาหนึ่งร้อย

สวโดยประมาณ สบายเลย
ฉะนั้นเกมที่คนอยากรู้ตอนนี้ว่าจะมีสองลุงไหม
มันจะพันกัน มันจะไหลไปสู่ว่า จำเป็นต้องมีหนึ่งลุง
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะจำเป็นจะต้องมีหนึ่งลุง
แล้วสถานการณ์จากนั้นมันจะถูรูถูกังกันยังไงผมไม่รู้
แต่ผมรู้ว่าเกมมันจะไหลไปถึงมีหนึ่งลุง
คือคือคือผมเนี่ยมองอย่างนี้ครับว่า ไอ้กลยุทธ์แบบนี้ คือยกมือให้นายกก่อน
แล้วค่อยประกาศว่ามีพรรคใดบ้างเนี่ยมันใช้ได้ ถ้าหากมันแค่สองวัน
คือถ้าวันนี้โหวตเรื่องนายกมันใช้ได้ มันได้ ถ้ากระชั้นเนี่ย
แต่พอมันยืดไปอีกสองอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้แล้ว แผนต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่ได้แล้ว อ่า
ทีนี้แผนต้องเปลี่ยนก็มานับ นับนิ้วนับตัวเลขเอ้ยทำยังไงดี
จะเอาลุงมาเนี่ยนะครับแค่มีข่าวเนี่ย ในโลกโซเชียลดูสิครับ ครับ
ไม่ต้องโซเชียลหรอกคือสื่อมวลชนต่างๆก็เอาไปไปเอาคลิป
ที่คุณหมอชลน่านบ้าง คุณเศรษ ฐาบ้าง คุณ แพทอง ธารบ้าง ค่ะ เศรษ ฐาบ้าง คุณอุ๊ง อิ๊งบ้าง
เคยพูดอะไรไว้คุณคุณโทนี่บ้างคุณทักษิณเนี่ย
ว่าไม่จับมือกับลุงสองพรรคนี้ไม่จับมือคนก็จะหมุนฉายกันอีกทีหนึ่ง
คำนึงขึ้นมาเลยตระบัดสัตว์
คือ คือต้อง เข้าใจว่าดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ขึ้นมาในในโซเชียล
เขามีการคุยกันนะครับแต่ว่าในการยกมือให้เป็นนายกเนี่ย
ถ้าจะมีสสจากพรรค ของลุงสองลุงมายกมือให้
ก็ถือเป็นเรื่องของสอสอคนนั้นไม่ใช่เรื่องของพรรค

อาจจะคุยกันแล้วก็ได้ไม่ทราบ

แต่พอมันยืดไปถึงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิงหาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแผน
หมายว่าเขาคงต้องมีสูตรชัดเจนแล้วว่า
เพราะว่าอะไรฮะทีนี้ จะมาดำน้ำไปอีกสิบหกถึงโซนที่สิบเจ็ดไม่ได้
ดำน้ำแล้วจะโผล่มาวันที่สิบเจ็ดพลวดบอกเลย

เขาจะบอกเมื่อไหร่ฮะเพื่อไทย

เวลานี้แหละครับเขาต้องเปลี่ยนแผนแล้วกลยุทธ์ต้องเปลี่ยน
ทีนี้ผมคิดว่าอย่างอาจารย์สุภาพว่าเนี่ย
ตัวเลขมัน นะประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้ยังไง
ต่อให้ได้ก็ยังขาดอยู่นี่แหละครับคือปัญหา
อาจารย์ค่ะ อาจารย์ไม่คิดว่าก้าวไกลจะยกมือให้เหรอคะ?
อันนี้ผมคิดว่าก้าวไกลจะยกมือให้บนเงื่อนไขไม่มีลุง
อืม ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นยกมือให้แน่ใช่ไหม
ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้
ยกมือให้กับนายกเลือกรอบสามเนี่ยก็ไม่มีเลื่อนไปแล้ว นะครับ ค่ะ
แล้วก็ ผมคิดว่าตอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่เขาจะเปลี่ยนแผนแล้วแหละ นะครับ ครับ
แล้วก็ต้องมาดูกันว่า สมการหรือสูตรต่างๆนะครับในการตั้งรัฐบาลมันมายังไงนี่
ก็ยังทำให้เกิดการสั่นคลอน ไปถึงขนาดนี้
สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดออกมา มาพูด ดูแล้วมัน
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็มีประเด็นเยอะที่คุณเศรษฐาต้องชี้แจงอย่างไรทางพรรคชี้แจง
กลับมาสู่ที่ผมว่าอีกทีอาจารย์
สองหกหนึ่งเนี่ยมีประชาธิปัตย์มามามาด้วยบางส่วนนะ
ถ้าสองหกหนึ่งแล้วคิดว่าอยู่สองปี ครับ
อยู่สองปีเพื่อแก้ไขรัฐมนูลตั้งสสล.
ตั้งคณะกรรมการร่างรัฐมนูลขึ้นมา
แล้วเอามาผ่านสสลผ่านสสเสร็จแล้วมาผ่านสสสว

แต่รัฐมนูลเนี่ยถ้ามันมีเรื่องผลักดันให้แก้เนี่ย
วันเดียวได้ก็วันที่อาจารย์ปริญญาไปล้อมสภากันอยู่ตอนนั้นเนี่ย

หลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้าไม่ได้ล้อมอยู่แค่หน้าสภา
เขาแก้วันเดียวจบเลยนะให้นายกมาจากการเลือกตั้งเนี่ยสามวาระรวด

ฉะนั้นรัฐมนูลเนี่ยเป็นปีก็ได้
ถ่วงไว้สิบปีอย่างจอมพลถนอมก็ได้
แก้วันเดียวก็ได้ ได้หมด ได้หมด ครับ ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าสองหกหนึ่งแล้วอยู่แค่สองปี
แก้รัฐมนูลทำโน่นทำนี่ให้ได้ ครับ
แข็งแข็งไว้สอง สองหกหนึ่งนี่อยู่ได้นะ ครับ อืม
คือคือผมคิดว่าข้อที่ที่ที่สำคัญมากเลยเนี่ย

คือเขาต้องอาศัยเสียงสว

ทีนี้ไอ้การต้องอาศัยเสียงสวเนี่ย

เขาหลอกให้ปล่อยมือก้าวไกลหรือเปล่า
นี่คือข้อที่ที่น่าเป็นห่วงสถานการณ์ของเพื่อไทยนะครับ ครับ
ยิ่งเวลามันยืดออกไปแบบนี้แล้ว เนี่ยนะครับครับ

คือเวลาเหมือนกับถ้าไม่มั่นใจก็มีเวลา มากขึ้น
แต่เวลามากขึ้นก็เป็นข้อเสียที่อาจจะหนักกว่าก็ได้
ถ้าหากแต่ละพรรคเกิดมีการประชุมกันนะ
พอเขาบอกว่าเอาละถ้าก็จะมีพรรคร่วมกี่พรรคก็ว่าไป ครับ
แต่ละพรรคก็ขอประชุมกรรมการบริหารก่อน
ก็จะมีข้อต่อรองโน่นนี่นั่นเพิ่มมามากมาย ยุ่งขึ้น